สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้เจอเราสองคนค่ะอยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาเปิดรับสมัครสสแบบ
ยังไงก็จะไปใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้แน่นอนค่ะ
โบจะจัดงานคอนเสิร์ตเล็กของโบอยู่แล้วอะค่ะ

ที่ศูนย์รวมนักศึกษาแบบติดตรงสี่แยกพญาไทย
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกก็น่าจะยากเนอะไทย

แต่ก็อาจจะมีเล็กน้อยอย่างนี้ค่ะ
ถ้าใครอยากจะติดตามก็ขอบคุณมาก
จะมีการเลือกตั้งแล้ว ยี่สิบสี่ มีนาคม

ก็ดีใจนะคะเพราะว่าแน่นอนประเทศไทยเนี่ย

เราเองก็เป็นประชาชนที่จะต้องออกไปใช้สิทธิ
เลือกตั้งกันสี่มีนาก็ออกใช้สิทธิ์กันนะคะ
ก็ดีใจครับดีใจที่เอ่อ

แล้วก็ มีนายกที่มาจากการเลือกตั้ง

ระบอบประชาธิปไตยกันเหมือนเดิม

เข้ามาบริหารประเทศนะครับ

แล้วก็ดูว่าเขาทำอะไรยังไงมา
ผมว่าถ้าเลือกดีก็

ควรที่จะใช้สิทธิ์ที่มีอยู่ในมือให้คุ้มค่ามากที่สุด

เลือกคนที่คุณคิดว่าจะมาพัฒนาประเทศได้

ใช้สิทธิ์ที่คุณมีอย่าลืมแล้วกันนะจ๊ะ